คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ามีคนมาขโมยตัดสายไฟเพื่อเอาไปขาย
เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งมาแบบนี้ก็ต้องมีการนำกำลังไปตรวจสอบ

ตำรวจเขาได้รับการประสานมาก่อนกับทางเจ้าหน้าที่การทาง
บอกว่าเนี่ยสายไฟสายไฟที่จ่ายกระแสไฟให้กับหลอดส่องสว่าง

ทีนี้ค่ะ ปรากฏว่าโดนคนเนี่ยมาขโมยตัดตัดบ่อยเหลือเกิน
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานเองเขาก็ได้รับความเสียหาย

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็พยายามเฝ้า
ติดตามเลยนะว่าจะมีหัวขโมยคนไหนที่จะมาขโมยตัดสายไฟ
จนมาวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมอะค่ะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ผู้หญิงคนนึงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มาก่อเหตุเนี่ยวงแดงอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยละ
เขาก็เฝ้าตามเลยจนกระทั่งมาเช้ามืดของวันที่ยี่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจผู้กำกับสพนาจอมเทียนเนี่ยนะเอาชุดสืบสวน
เข้าไปจับกลุ่มตัวผู้หญิงคนนี้ขณะกำลังก่อเหตุเลยค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงหน้ารีเจนสยามนะคะที่พัทยานาจอมเทียนสัตหีบชลบุรีเนี่ยแหละ
แล้วผู้หญิงคนนี้คือนางสาวทิพวันสืบสุวรรณอายุ สามสิบสอง ปี
ซึ่งพอจับกลุ่มตัวเขาได้เนี่ยนะเขาร้องห่มร้องไห้
แล้วก็สารภาพกับตำรวจดูสินั่งกอดเข่าอยู่แบบนี้
บอกกับตำรวจว่าทำมาแล้วสองครั้งต้องการที่จะเอาสายไฟนี้ไปขาย
ทีนี้ตำรวจก็เลยถามไงจะเอาตังค์ไปทำอะไร

คุณผู้ชมฟังเหตุผลจากปากของเธอค่ะ พี่มารักรักสายไฟทำไม ซื้อนม ซื้อนมนมผงเหรอ?
ลูกพี่กี่ขวบ เจ็ดเดือน
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุผลก็คือจะขโมยเอาสายไฟไปขาย
เอาตังค์มาซื้อนมผงให้ลูกลูกยังเล็กเจ็ดเดือน
แล้วถามว่าทำไมไม่ทำงานล่ะเธอบอกว่าเธอตกงาน
ไม่มีตังค์จะเอาเงินมาซื้อนมให้ลูกเลย
คือหลายคนฟังเหตุผลอาจจะรู้สึกสงสาร
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมคืออันนี้มันเป็นความผิด
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายตามกระบวนการ
เธอก็ถูกส่งตัวดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์นะคะ
ความผิดส่วนความผิดเนอะ อืม